อันนี้ทองแน่เลยนี่ เงิน อัน นี้ทองอันนี้เงิน
อู้แล้วมันนอนเฝ้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นเดือนครับ อืม
อยู่มุมนั้นเลย อันนี้หลวงปู่ เอ้ยมาตั้ง เอา สมบัติของปู่ย่าครับที่
ครับ มีเวลาให้น้ำผึ้งครับ
จะให้ทุกวันครับ จะทำให้โต

เดี๋ยวนะอ้วนถือไว้แป๊บ หนักไหม อะ ปล่อยเลย เขาเรียกอะไรไม่รู้
ไม่ได้ นะครับ มีเป็นบางครั้งครับ ก็ถูกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขออะไรก็ได้สมความ เรา ดูแลมากี่ปีแล้ว
ครับ ก็ประมาณ สิบปี

เนี่ยถ้ารับ